แม้ว่าเราจะเตือนกันและหามาตรการมาป้องกันอย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามอุบัติเหตุยังคงเกิดขึ้นอยู่นะคะ อะ อืม
มีหนุ่มวัยสิบเก้าขี่จักรยานยนต์ย้อนสอนจะเข้าบ้านค่ะ
ย้อนสอนก็ว่าผิดแล้วดันดวงไม่ดีไปเจอคนเมาแล้วขับอีกนะคะ
ก็หมุนมาชนจนร่างกระเด็นได้รับบาดเจ็บไปเลยค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะบริเวณหน้าการประปาส่วนภูมิภาคสาขาบางปะกงถนนเทพรัตน์
ช่องคู่ขนานขาเข้าชนบุรีค่ะ
เป็นภาพขณะที่นายทรงกรดสุวรรณโคสิตวัยสิบเก้าปี
ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนจะเข้าบ้านอีกไม่ถึงห้าร้อยเมตรจะถึงบ้านอยู่แล้วเชียว
มีรถกระบะที่มีนายวิทูลกุลโคกเป็นคนขับเสียหลักค่ะ
หมุนมาจากเลนกลางก่อนจะพุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่ขี่ย้อนสอนมา
ทำให้นายทรงกรดที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยกระเด็นกระแทกพื้นขาซ้ายหักเลยนะคะ
ส่วนตัวนายวิทูลเองหลังเกิดเหตุยังไม่ยอมหยุดอีกค่ะ
พยายามจะขับรถหลบหนีจนนี่แหละค่ะมาสิ้นสภาพ
นายวิทูลนี่อาการมึนเมาอย่างหนักเลยนะคะ
เพิ่งออกจากงานเลี้ยงของบริษัทมา
นายวิทูลเองอีกไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรก็จะถึงที่พักแล้วเหมือนกัน

ระวังกันด้วยนะคะย้อนสอนก็อย่าทำเมาแล้วขับก็ห้ามทำนะคะ
ไปดูที่ขอนแก่นค่ะมีเหตุรถชนกันสามคัน
บริเวณถนนเลี่ยงเมืองบ้านสะอาดตำบลบ้านเป็ด
สาเหตุเกิดจากรถบรรทุกหกล้อเปลี่ยนเลนกระทันหันช่วงสี่แยกไฟแดงบ้านสะอาด
ทำให้คนขับรถบัสโดยสารขอนแก่นเลยเนี่ยเขาเบรกไม่ทัน
ก็ชนด้านข้างแล้วก็ถลายไปชนกับกระบะบรรทุกน้ำมัน
ออกจากตัวรถเลยขวดน้ำมันเบรกที่บรรทุกมาก็ตกเกลื่อนเต็มพื้นถนนค่ะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยทำให้การจราจรติดยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตรเลยนะคะ
ส่วนที่ลบบุรีค่ะสภาพความเสียหายจากเหตุรถพ่วงบรรทุกเข้าเปลือกจากสิงห์บุรี
จุดเกิดเหตุเนี่ยห่างจากสี่แยกไฟแดงแค่ห้าสิบเมตร
บริเวณหน้าปั๊มปอตทท่าวุ้งค่ะ
ทำให้นายประสิทธิ์สุคลทวงวัย หกสิบหก ปี
ข้าราชการบำนานซึ่งเป็นคนขับรถเก๋ง
ถูกอัดติดคาซากรถแล้วก็เสียชีวิต
ซึ่งทางตำรวจจะต้องสอบสวนสาเหตุ